ที่หน้าจอทีวีข่าวนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ปรากฏว่าอยู่ดีมีน้ำผุดขึ้นมาน้ำผุดขึ้นมาจากถนนคอนกรีต
ชาวบ้านย่านนี้เขาเลยบอกว่าน่าจะเป็นอภินิหารน่า จะเป็นสิ่งปาฏิหาริย์ อืม
เพราะว่าผุดขึ้นมาหน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่านพอดิบพอดีฮะ

เพราะอะไรตรงนี้ไม่มีท่อปลาปลา จะมีท่อระบายน้ำก็มีไป
แต่ใต้ถนนตรงนี้มันไม่มีท่อปลาปลาแล้วมันจะบอกว่าท่อแตกได้ยังไง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพอดิบพอดีบนถนนสาย๓๐
หมู่สองตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
แต่ที่บังเอิญไปยิ่งกว่านั้นคือมองไปทางซ้ายอาจจะกล้องนี้นะ
มองแพนไปทางซ้ายตรงนั้นคือศาลเจ้าพ่อขุนด่านธงชัยพอดิบพอดีเลย
แล้วชาวบ้านย่านนี้ศรัทธาเจ้าพ่อขุนด่านทงชัยมาก
ศาลเจ้าพ่อขุนด่านทงชัยพอดิบพอดีหลายคนจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี
น่าจะเป็นปฏิหารจากศาลเจ้าพ่อขุนด่านทงชัย
ตรวจสอบมาตรวจสอบไปน้ำเป็นยังไงน้ำมันดูขุ่นไหม
เหมือนน้ำป่งน้ำป่าไหมไม่เลยเหมือนน้ำตก
เหมือนน้ำตกใสกิ๊กเลยฮะมองไปมองมาชาวบ้านชาวประชาย่านนี้
เลยบอกเฮ้ยอย่ามองเฉยเลยไหมกวักขึ้นมาล้างหน้าเลยฮะ
วักขึ้นมาล้างหน้าล้างไม้ล้างมือหรือบางคนถึงขั้นเอาขวดอะ
เอามารองน้ำตรงนี้เอาไปทำไมพี่เดี๋ยวจะเอากลับไป
ผสมกับน้ำในตุ่มที่บ้านแล้วจะอาบเพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคลแต่คนที่เขาอยู่มาก่อนเนี่ย
เขาบอกอ๋อตรงนี้มันคือตาน้ำมันมีมานานแล้ว
มันมีมาก่อนที่ถนนคอนกรีตถนนหลวงมันจะมาผ่าน
มันเคยมีตาน้ำและทุกฤดูน้ำเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมา
แต่หลังจากนั้นมาคือมันไม่ได้มาทุกปี
เพราะว่าถนนคอนกรีตมันมาทับที่หลังพอมันมาทับไปเนี่ย
กว่ามันจะผุดขึ้นมาได้ก็ใช้เวลานานพอสมควร
ตอนนี้เนี่ยมันผุดขึ้นมาอีกทีแล้วกลางถนนคอนกรีต
ถือว่าเป็นน้ำผุดปริศนาหน้าศาลเจ้าพ่อขุนด่าน
บางคนก็เชื่อแบบนี้เชื่อแบบว่ามันคือตาน้ำเดิม
หรือบางคนก็เชื่อว่ามันเป็นอภินิหารของสารเจ้าพ่อขุนด่าน
ถ้าอาจารย์ออสวิราชัยอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
ท่านไหนว่างก็เรียนเชิญให้คำปรึกษาเรื่องนี้หน่อย
เพราะตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ท่านไหนในพื้นที่นะฮะ
มาให้คำข้อมูลที่ถูกต้องในเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะ
แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อไปแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของปฏิหารนั่นเอง

ถนนเป็นหลุมมันอะ มันเป็นหลุมเว้าลงไปเดี๋ยว

แล้วถ้าไปหยิบน้ำอยู่ใกล้แล้วรถวิ่งผ่านมาเนี่ยโอ้อันตรายเหมือนกัน ค่ะ